คุณผู้ชมไปดูลีลาของการพายเรือ
จะให้ดูลีลาของการแดนส์กันต่อเลย
บอกเลยนะเรื่องของอายุเนี่ย มันเป็นแค่ตัวเลขครับ อืม
บอกเลยนะอายุน่ะไม่มีผล

ยายต้องบอกว่าสองยาย
โอ้ลีลาไม่ธรรมดาจริง
โอ้โหออกสเต็ปวาดลวดลาย

แล้วดูแล้วเนี่ยอมยิ้ม

บอกว่างานนี้ไม่มีเหนื่อย ทำอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วไปเต้นนะในทุกงานบุญงานกระถิ่น

แล้วเขาว่ากันว่าสองยายเนี่ยจะไปเป็นคู่แพ็คคู่เป็นปลาท่องโกเลย

เขาบอกนะว่าท่าทีของคุณยายเนี่ย
เต้นแต่ละที่ไม่มีเหนื่อยนะ
คือต้องชื่นชมในสุขภาพที่แข็งแรง
เอาจริงนะดูจากเนี่ยท่าทางแล้วนะ

ผมชื่นชมจริงในสุขภาพร่างกายที่ยังแข็งแรงอยู่นะ
ถูกต้องแล้วบางทีผู้สูงอายุเขาจะมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพไง
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
สุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ดีไปด้วยนะคะ